ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ยิงกันแต่ว่าเกิดขึ้นช่วงกลางดึกครับ
ประมาณสักตีสองกว่าคืนวันที่สี่สิงหาคมครับ
มีกลุ่มกวนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาชักปืนออกมา
ยิงขู่กาดที่ร้านเหล้าในพื้นที่สมุทรปราการ
เห็นว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเตรียมจะมาเซ้งร้านด้วยนะ
แต่ไม่รู้ว่าไปเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงต้องใช้ปืนในการตัดสินปัญหาครับ
ภาพวงจรปิดครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ตีสองครึ่งสี่สิงหาคม
แจ๊คอายุสี่สิบเจ็ดเดินย้อนกลับมาหลังจากยิงปืนขึ้นฟ้า
หน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่ในแจ็ค
และผองเพื่อนรวมทั้งหมดสี่คน
มีเรื่องกับกาดของร้านเหล้าที่เกิดเรื่องตรงนี้ฮะ
พอยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าเสร็จปั๊บปั้ง
ปั้ง หนีกันไป
หลังเกิดเหตุตำรวจสพสำรงใต้สมุทรปราการ
เข้าไปตรวจสอบครับไปเจอปลอกกระสุนเก้ามม.
ในที่เกิดเหตุมีสองปลอกก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานเอาไว้
ตีสองสามสิบเอ็ดนาทีหลังจากนั้นเขาเดิน
จะหายไปตอนตีสองสามสิบสองนาทีนะครับ
ต่อมาครับในฝั่งของกลุ่มกาดร้านที่เกิดเรื่องเนี่ย
คน นายวิวัฒน์นายวรวุฒินายสุพัฒน์
ไปแจ้งความกับตำรวจสพสำโรงใต้
ให้เอาผิดกับนายแจ็คและพวกอ้างว่าถูกนายแจ็ค
และพวกพักพวกของเขาเนี่ยหาเรื่องโดยนายแจ๊ค
ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัด จากนั้นไม่นานครับ
ในแจ็คและผองเพื่อนรวมทั้งหมดสี่คน
ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมปืนของกลาง โดยในแจ็ค
คือคนที่ใส่เสื้อสีส้มสีขาวนั่งอยู่ตรงข้ามกับตำรวจ
นะครับเดี๋ยวลองดูภาพในแจ็คนะคนนี้นะฮะนั่งตรงข้ามกับ
ตำรวจเนี่ยแล้วก็มีปืนของกลาง ก็กระบอกไม่ได้ใหญ่นะ เอา
ปืนมาด้วย เขาบอกว่าปืนเนี่ยเป็นของในตีในตีนี่คือคน
เสื้อสีขาวนะ เอาปืนมาจากในตีแล้วยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่
กลุ่มของกาดเพราะเห็นท่าว่ากาดเนี่ยเอามือจับที่เอวไม่
รู้ว่าเป็นอาวุธอะไรผมไม่ได้มีเจตนาจะยิงใครให้ตาย ลอง
ฟังในแจ๊คคนที่ก่อเหตุเล่าให้ตำรวจฟังฮะ
ผมเพื่อจะออกมาระงับเหตุเพื่อผมเพื่อไม่ให้เขามาทำ
ร้ายร่างกายกับผม ครับแล้วทำไมต้องใช้ปืนแล้วทางนู้นเขามีอะไรมี ผมไม่
รู้เขาจากที่เอวเขาที่เอวเขาผมไม่รู้เขามีอะไรหรือ
อ๋อมีการจับเอวจับอะไรเนี่ยนะ แล้ว ใช่
มีอาวุธเหรอ ผมก็ต้องกลัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นกาด
ไม่น่าพลาด อืม ระยะแค่ไม่เกินสามเมตร ถ้าผมยิงจริงไม่
การจะเอาชีวิตเขาแต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นในกลุ่มของคน
ก่อเหตุเนี่ยเล่าให้กับตำรวจฟังนะฮะ ในสี่คน ฝั่งของ
แจ๊คทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะฮะตอนก่อนหน้านี้ตำรวจ
เขาก็ดูพฤติการการก่อเหตุแล้วแจ็คเนี่ยเป็นคนยิงปืนขึ้น
ฟ้าข่มขู่กาดใช่ไหมครับอีกหนึ่งคนก็คือเจ้าของปืนเขา
บอกว่าไปเอาปืนมาจากพ่อแล้วก็เตรียมจะเอาไปเก็บแต่ว่า
พอแวะมาที่ร้านนี้ก่อนก็เลยเอาติดตัวมาด้วยก็ไม่คิดว่าต้อง
การจะมาเอาเรื่องหรือว่าเอามายิงใครหรอกนะแต่เหตุการณ์ตอนนั้น
มันเฉพาะหน้านี่เจ้าของปืนเขาบอกนะเป็นคนยื่นปืนให้กับแจ็ค
อีกสองคนเนี่ยก็เป็นคนที่เอาปืนออกมา
หนึ่งคนคือชักปืนขู่อีกคนหนึ่งคือเอาปืนจ่อ
นี่นะฮะพฤติการก็จะแตกต่างกันตำรวจก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แถวร้านที่เกิดเรื่องครับ
พบว่าร้านถูกคำสั่งให้ปิดไว้ก่อนชั่วคราว
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง สองถึงสาม นัดตกใจนะ
แต่ไม่กล้ามาดูอะแถวนั้นก็จะมีร้านรวงต่างเยอะแยะเลยนะฮะ
กลางดึกเนี่ยบางทีเขาเปิดขายก๋วยเตี๋ยวตอนดึก
ขายข้าวตอนดึกให้คนที่แบบเพิ่งจะเลิกออกมาจากร้านเหล้าเนี่ยมากิน
ไม่กล้าออกมาดูกลัวมากได้ยินเสียงปืนดังเนี่ย
ทางคดีตำรวจบอกว่าวันนี้นัดหมายคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำและเจรจาเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ